เมื่อวานนี้นะคะที่หาดใหญ่พลเมืองดีค่ะไปช่วยควบคุมตัวเจ้าโจร
หยาบก็คือชื่อว่าโอลายกาก
พฤติการของเขาก็คือไปกระทำอนาจารย์เด็กอายุสิบสองปี
เรียนอยู่ชั้นปหกเท่านั้นเอง
และช่วงที่พลเมืองดีไปช่วยจับกลุ่มนี้เขากำลังจะหลบหนี

ให้คุณผู้ชมดูช่วงเวลานี้กันหน่อยค่ะ
รายการครับ มึงจะมาข่มขืนเด็ก ข่มขืนเด็ก ข่มขืนเด็ก ไม่ได้ข่มขืนที่ไม่ได้ข่มขืนที่
หนีแล้วโทรแจ้งตำรวจเลยครับ เนี่ยไอ้โอรายกาก

ครับนี่ ไม่ต้องติดนะไม่ต้องติด ไม่ต้องอายไม่ต้องอายล็อกไว้ก่อนเลยพี่ ล็อกก่อนพี่กุญแจมือ พี่กุญแจมือล็อกไว้ก่อนเลยที่กี้ที่ที่ออกข่าวอะ มันหนี มันหนีพี่เดี๋ยวมันหนี โอ้เอ้ย
แต่ก็เนี่ยค่ะเป็นพลังของโลกโซเชียลมีเดียที่ช่วยกันแชร์เรื่องราวนี้ออกไป
แล้วก็แชร์หน้าเจ้าโอลายกากเนี่ยไปทั่วเมืองเลย
แล้วพอคนจำหน้าได้เห็นปุ๊บเข้าไปควบคุมตัวแบบนี้เลย

เพราะว่าตอนนี้โอ้ลายกากถึงมือตำรวจแล้วเนี่ยนะคะ
คือช่วงเวลานี้ค่ะเป็นช่วงเวลาที่โอลายกาก
หรือชื่อจริงนะคะเฉลิมพลธรรมนิยมอายุสามสิบเจ็ดปีชาวบ้านค่ะ
ที่อยู่แถวขนส่งอำเภอหาดใหญ่แห่งที่หนึ่ง
ควบคุมตัวไว้ได้พยายามจะล็อกตัวไว้
ในช่วงที่เขากำลังจะขึ้นรถหนีออกนอกพื้นที่
พฤติกรรมของโอลายกากคือไปกระทำชำราวเด็กหญิงนวลอายุสิบสองปี
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่สามสิบเอ็ดมกราคม

สอบถามเจ้าตัวเนี่ยเขาบอกว่าหวังจะข่มขืนเด็กจริงแหละ
วันนั้นแต่ไม่ได้ทำเพราะเด็กมีประจำเดือน

ช่วงนั้นเขาขี่รถจักรยานยนต์ตามเด็กหญิงผู้เสียหายไป
ช่วงนั้นเห็นน้องเดินไปโรงเรียนก็เลยจอดถามเลย
อุบายจอดถามจะไปโรงเรียนเหรอให้พี่ไปส่งไหม
น้องก็ลังเลลังเลหวังดีเออหวานล้อมไปหวานล้อมมา
น้องก็เลยหลงกลไงคะขึ้นซ้อนท้ายไปด้วย
แต่ไปไม่ถึงโรงเรียนค่ะเลยโรงเรียนไปตั้งไกลเนี่ย
ตั้งห้ากิโลเมตรหลังจากนั้นเจ้าโอลายกากไอ้โอลายกากเนี่ย
จอดข้างทาง เอากันไกลจี้คอเด็กลากเข้าข้างทางค่ะ
หวังจะข่มขืนแต่ก่อนจะลงมือเอ้า น้องมีประจำเดือน
มันก็เลยบอกว่าหมดอารมณ์ก็เลยไม่ได้ก่อเหตุ
เขายืนยันแบบนี้นะหลังจากนั้นขี่ไปส่งน้องที่โรงเรียน
แต่พอหลังเลิกเรียนสิคะน้องกลับไปถึงบ้าน
น้องยังตกใจอยู่เลยเล่าให้แม่ฟังเล่าให้น้าฟัง
จนมาถึงการแจ้งความแจ้งความไม่พอครอบครัวนี้
เรื่องนี้โพสต์ไปด้วยแล้วก็เอาภาพโอลายกากเนี่ย
ลงสังคมออนไลน์ เท่านั้นแหละค่ะสังคมออนไลน์มีพลังนะคะ
ตามจับกลุ่มตัวได้และส่วนที่จะขึ้นรถเนี่ย
ถามจะไปไหนบอกจะให้เรื่องมันเงียบไงจะไปหนี
หนีไปหลบอยู่ที่สุราธานีสักพักเขาบอกแบบนี้
นายนพดลหนูทองพลเมืองดีที่ช่วยกันจับตัวโอลายกากไว้ได้นี่นะคะ
บอกว่าเห็นโอมันขึ้นรถทัวร์ที่ขนส่ง
แล้วเห็นหน้าคนนี้เขาบอกเลยว่า

ลายกากก็เลยช่วยจับกลุ่มตัวไว้ได้ฟังเสียงพลเมืองดีค่ะ

เอาตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพรากและพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยเด็กอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้
ทางครอบครัวเด็กเองตอนนี้ทีมข่าวของเราก็พยายามจะไปพูดคุยนะคะ
แต่ว่าครอบครัวบอกว่าไม่พร้อมให้ข้อมูล
ขอให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
และยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด